เอาคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของโควิดกันหน่อยนะคะ

ว่าเขามีมาตรการรับมืออะไรยังไงกันบ้าง

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคม

เขาไปไล่ตรวจสอบสถานีรถไฟฉะเชิงเซาเลย
เพราะได้ข่าวมาว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาสองสามีภรรยาเนี่ย
พยายามจะซื้อตัวขึ้นรถไฟไปยังสถานีรถไฟด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แต่คู่นี้เขาไม่มีบัตรแรงงานต่างด้าว
หรือบัตรแสดงการเข้าเมืองโดยถูกกฎหมาย
วัดไข้แล้วปรากฏว่าอุณหภูมิสูงอีก

ก็สอบถามว่าไปยังไงมายังไงมาจากไหนอะไรยังไงบ้าง
สองคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะเดินทางกลับบ้านที่เขมราชประเทศกัมพูชา
คือก่อนหน้านี้มีคนจ้างให้มาเลี้ยงปลาที่บ่อแถวอำเภอบางปะกง
ต่อมานายจ้างก็ไล่ให้กลับบ้านไปก่อนเพราะกลัวเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบ
แล้วนายจ้างก็พาขึ้นรถแล้วก็เอาเขามาทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
ด้านนอกของสถานีชุมทางรถไฟฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ไล่เขามาซื้อตัวเองแบบไม่รับผิดชอบอะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิเขามีไข้สูงและตัวร้อนมึนหัวด้วย
คราวนี้ต้องรีบประสานเจ้าหน้าที่แพทย์โรงพยาบาลพุทธโสธรนำรถรถพยาบาลมารับเลยนะคะ
ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ติดตามนายจ้างด้วย
อันนี้ย้ำนะคะนายจ้างเอาแรงงานเข้ามาแบบผิดกฎหมายนั่นผิดกฎหมายที่หนึ่งแล้วนะ
แล้วถ้าคุณรู้ว่าเขาป่วยแล้วเอามาปล่อยแบบนี้คุณผิดที่สองอีกนะตามให้เจอนะคะ
ถ้าไม่ต้องกลัวนะฮะเรื่องแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอะไรในตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้มีการลงทะเบียนชั่วคราวอะไรกันพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ถูก ต้อง เอาเรื่องโควิดก่อน นะต้องไปตรวจกันอย่าหนี นะฮะ ไม่เป็นผลดีอะไรเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับที่เพชรชบุรีนะครับวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มเจ็ดคนนะครับ
เป็นผู้หญิงสี่ผู้ชายสามนะฮะที่แถลงวันนี้นะครับมีอาชีพขายอาหารทะเลทั้งหมดนะครับ
ซึ่งมีประวัติไปซื้ออาหารทะเลจากสมุทรสาครนะครับจากเดิมก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยยืนยันหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบ
เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่เป็นรายแรกของจังหวัดเพชรบุรีตอนนี้รวมแล้วเพชรบุรีมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้นะครับ
ทั้งหมดแปดคนนะครับส่วนนครสวรรค์นะครับพบผู้ติดเชื้อหนึ่งคนนะครับ
ทำให้ตอนนี้จังหวัดมีสองคนแล้วนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเก้า
เป็นชาวตำบลบางตาหงายที่อำเภอบรรพฤษภิสัยนะครับ
เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลมีประวัติเดินทางไปซื้ออาหารทะเล
มาจากจังหวัดสมุทรสาคร นะฮะท่านผู้ชมครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า
มีการตรวจเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วมีผู้ติดเชื้อเนี่ยเบื้องต้นนะนะหกคน
ตอนนี้ผลการตรวจอย่างละเอียดออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการแจ้งในกลุ่มไลน์ของผู้สื่อข่าวธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
โดยผู้อำนวยการสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์นะครับ
ยืนยันว่าทั้งหมดหกคนมีผลเป็นลบนะฮะคือไม่ติดเชื้อนะครับ
เป็นผลการตรวจหาเชื้อจากโพรงจมูกและคอนะฮะผลออกมาแล้วเป็นลบทั้งหมด
เพราะฉะนั้นในธรรมเนียบรัฐบาลณขณะนี้ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ก็มีบางส่วนที่ยังต้องรอผลต่อนะ ฮะ ณ ขณะนี้ยืนยันมาแล้วนะครับจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ ค่ะ